ถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี
แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที
จะออกลงออกเรือดูฟ้าดูฝนหน่อยวันนี้จะตกหรือเปล่าไม่รู้ตก มาหลายวันเหลือเกินโอ้โห เอาเอาเอาพูดไม่ทันขาดคำโอ้โห มืดเลย เนี่ย มาสมืดเลยนะฮะ ช่วงนี้ภาคใต้ใครจะเดินทางท่องเที่ยว ครับอืม โอ้ ยระวังระวัง ระวัง ครับ ใช่ค่ะ
ต้องระวังหน่อยฝนค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับนอกจากจะส่งผลต่อวิถีชีวิตชาวประมง
ท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวภาคใต้ สิ่งมีชีวิต
สัตว์น้ำพวกปลาต่างเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันตอนนี้มี
ปรากฏการณ์เรียกว่าน้ำเบียด น้ำเบียดเนี่ยนะคือปรากฏการณ์ที่มี น้ำ
กันระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มน้ำจืดเนี่ยก็คือ

นะครับปลาที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ย
ก็เลยเกิดการน็อกแล้วก็ขึ้นมาเกยตื้นไม่รู้
วันนี้จะมีบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแต่ว่าต้องระวังใครที่จะออกเดินเรือในระยะนี้
สิ่งมีชีวิตต่างคนที่เลี้ยงปลาด้วยก็ต้องตรวจสอบสถานการณ์น้ำตรวจสอบเข้า
เค็มน้ำให้ดีเป็นพิเศษ นะครับส่วนเมืองไทยคนไทยนะครับครับผม
เมื่อไหร่เราจะหนาวสักทีนะครับหนาวแน่นอนฮาโลวีนนี้นี่นะครับ
หลังจากคืนนี้เนี่ยนะครับจะมีพายุหนึ่งลูกเป็นพายุที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
พัฒนาความระลมต่อเนื่องพายุลูกนี้เนี่ยจะค่อยเคลื่อนตัวมาแล้วก็ดึงลมหนาวจากจีน
ลงมาเมืองไทยของเรา จะลงมาเมื่อไหร่หนาวเย็นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อนนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าในบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ครับ
มีพายุอยู่หนึ่งลูกพายุลูกนี้เป็นพายุที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
มีชื่อว่าหวีถูนะครับเป็นพายุที่เคลื่อนตัวจากบริเวณทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยตัดผ่านบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์ครับ
พายุลูกนี้อยู่ในทะเลค่อนข้างนานครับไม่ยอมขึ้นฝั่งสักทีเพราะว่าลมหนาวอากาศเย็นที่มีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่อง
ป้องกันไว้ไหมครับไม่ให้พายุเนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง
นี่คือการคาดการณ์นะครับจุดสีส้มๆที่คุณผู้ชมมันอยู่ณขณะนี้คือตำแหน่งของพายุณตอนนี้นะครับ
ในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ก็
เป็นตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อสถานการณ์กระแสลม
ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ
โดยในวันที่สามสิบคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเพิ่มกำลังความรุนแรง
แล้วก็มาดึงเอากระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ให้พัดปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
สิ่งที่มาพร้อมกันก็คือความเย็นนั่นเอง
นี่คือพายุนะครับณตอนนี้จะสังเกตว่ามีการดึงเอาลมจากบริเวณทางตอนบนมาอย่างต่อเนื่อง

ดังนั้นความหนาวเย็นที่เจอกันก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือตอนบนเท่านั้น
นี่เป็นการ คาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่าพายุมีการวกขึ้นไปบริเวณประเทศจีนนะครับ
ส่วนที่ผ่านมามีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ระหว่างที่เคลื่อนตัวมาเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็หลังจากที่ความเย็นหลังจากนี้ที่จะลงมาเรื่อยเนี่ย
ก็จะทำให้ฝนในบริเวณภาคใต้ลดลงจากเดิมนี้นะครับ
ซึ่งนี่ครับเป็นการคาดการณ์นะครับความเย็นที่เราจะได้เจอกันจากบริเวณความกดอากาศสูง
คุณผู้ชมสังเกตสีฟ้านะครับ มีการแผ่ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในภาคเหนือบางพื้นที่อีสานหน่อยๆนะครับ
หลังจากนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ส่วนใหญ่ก็ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็ตามภูเขารอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานนะครับ
ส่วนนี้เป็นอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้
จะสังเกตว่าตอนบนเหนืออีสาน๒๐ต้นเท่านั้น
ส่วนบริเวณตอนกลางประเทศยังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อยู่
แต่ว่าในช่วงบ่ายครับจากกลุ่มก้อนเมฆที่หายไป
ทำให้ในบริเวณตอนกลางประเทศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว
ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคอีสานก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศานะครับ
ส่วนภาคเหนือจะสังเกตว่ามีสีส้มปรากฏอยู่

เดี๋ยวไปดูเรื่องของนี่นะครับการเปลี่ยนแปลง
ที่เห็นสีฟ้าเนี่ยนะครับคือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ

จำนวนที่จะลดลงหรือเพิ่มขึ้น
ถ้าเกิดสีส้มแบบนี้คือเพิ่มขึ้น

กลางก็จะเริ่มเย็นลงประมาณหนึ่งสององศาเซลเซียต
หลังจากนั้นวันที่หนึ่งครับก็จะเย็นลงอีกสององศาเซลเซียต
ในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะค่อยคงตัว

ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความเย็นค่อยถอยร่นกลับไป
ดังนั้นตั้งแต่ค่ำคืนวันพรุ่งนี้
เราก็จะได้สัมผัสไอเย็นลมเย็นแล้วนะครับ
ตอนกลางวันถึงแม้ว่าแดดจะร้อนแต่ก็มีลมเย็นพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง

นะครับถือว่าเป็นช่วงที่เย็นที่สุดในรอบเดือนนี้เลย
นะครับเดี๋ยวผมไปดูการประมงของผมก่อน
ไม่รู้ว่ามีปงมีปลาบ้างหรือเปล่า

ดูซิเนี่ยจะออกลงออกเรือ
เอาโอ้โหนี่น้ำเบียดปลาขึ้นมาเต็มเลย